ดูกันหน่อยค่ะดุดันไม่เกรงใจใครมาอีกแล้วนะคะ
วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มากลางซอยเลยนะคะ
จอดรถเสร็จปุ๊บลงมาควักปืนแล้วยิงเลย ห้าโมงครึ่งคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำอีกแล้วค่ะ นี่มากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ จอดรถแล้วลงไปไล่ยิงคู่อริค่ะอู้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่แกวิ่งหนีกันแทบไม่ทันเลยนะคะ หืม อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ห้าโมงครึ่งนะคะ เขาบอกว่าล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญค่ะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ ตรงร้านขายของชำนะคะ ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเมื่อวานห้าโมงครึ่งมีวัยรุ่นสองคนขี่รถผ่านหน้าร้านไป แล้วก็ขี่วนกลับมาจอดหน้าร้าน ต่อมาก็ลงจากรถหนึ่งในสองเนี่ยชักปืนออกมาแล้วยิงใส่กลุ่มคู่อริที่ขี่รถตาม

คดีความมันเป็นไปตามกฎหมายแล้วกันให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยจัดการให้หน่อย บ่ายสองโมงครึ่งค่ะ ผู้ก่อเหตุสองคนก็เป็นเยาวชนเหมือนกันนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปี มามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองอำนาจเจริญ ยอมรับสารภาพว่าใช้ปืนยิงใส่กลุ่มคนเจ็บ
ริงเพราะว่าเคยทะเลาะกันมาก่อนเขาบอกที่ผ่านมากลุ่มของเขาอะถูกทำร้ายมาตลอดเลยแล้วครั้งนี้ก็เห็นว่าฝั่งคนเจ็บอะที่ชอบมาทำร้ายเขาอะมากันหลายคนกลัวจะสู้ไม่ได้ก็เลยเอาปืนยิงซะเลยค่ะเพื่อไม่ให้มาทำร้ายกลุ่มของเขา